สนับสนุนโดยทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใดทั้งสิ้นเพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อรับเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับผมเชื่อว่าแม่ทุกคนมีความฝัน
อยากให้ลูกของตัวเองที่เกิดออกมานั้นมีอวัยวะมีร่างกายครบสามสิบสองและเป็นเด็กที่แข็งแรงที่สุด
หากแต่เด็กที่มาเกิดนั้นอาจจะมีกรรมติดตัวมาไม่เหมือนกันนะครับ
บางคนเกิดมาง่อยเปรี้ยเสียขาบางคนเกิดมาพิกลพิการแม่บางคนรับได้แม่บางคนรับไม่ได้
ก็ต้องเลือกเอาลูกไปทิ้ง แต่สำหรับแม่คนนี้ครับที่มาในรายการของเราในวันนี้
ลูกจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ จะยากดีมีจน แม่คนนี้จะขอทนเลี้ยงลูกบนความยากลำบากถึงแม้ว่าหมอจะบอกว่า แม่ครับ ลูกของแม่หมดทางรักษาแล้วนะ
แต่แม่คนนี้ยังสู้ครับ ทุกวินาทีขอให้ได้อยู่กับลูกน้อยคนนี้ เพราะวินาทีแต่วินาทีนั้นมีค่าสำหรับแม่คนนี้มากไปชมเรื่องราวชีวิตครับ
น้องเกิดมาน้องไหปลาร้าหัก หัวใจกลับด้านอยู่ข้างขวา หัวสมองฝ่อมีน้ำในสมอง หูหนวกทั้งสองข้างไม่มีแก้วหู ทุกอย่างมันจบเลยพังหมด
เพราะไม่คิดว่าลูกจะเกิดมาแล้วพิการแบบนี้
การหยุดหายใจมันเหมือนน้องลืมหายใจ เป็นเฉพาะกลางคืน ไม่ต้องนั่งดูเลยเขาจะหายใจหายใจ หยุดไปเลย แล้วก็ ทุรนทุรายเหมือนจะหายใจแต่หายใจไม่ออกไม่ต้องเขย่าเขาให้เขาสมึกขึ้นมา
ฉาบ กล้วยตาก แล้วก็มะม่วงกวน สับปะรดกวน แคบหมู แล้วก็ข้าวเกรียบปลา
ครอบครัวแม่ก็มีน้องไนท์ พี่เมย์ แล้วก็ตากับยายด้วย
น้องไนท์ก็เดินไม่ได้มาตั้งแต่คลอดถึงถึงสามขวบ
แต่พอสามขวบขึ้นไป เขาเดินได้
ตอนที่ผ่านมาที่ยังไม่มีน้องไนท์ แม่เคยไปเป็นเป็นหัวหน้าฝ่ายคลังสินค้าอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร
พอลูกเป็นอย่างนี้แล้วมันต้องออกจากงานหมดทุกอย่างคือทำอะไรไม่ได้เลยตั้งแต่นั้นมา
ไหนจะเป็นค่าเล่าเรียนของพี่สาวอีกคนนึง

เขาไม่ฟุ่มเฟือยหรอกเพราะเขาอยากให้น้องได้กินอิ่ม

เราจะสงสารลูกมากกว่าเราจะให้เขาเอง
ถ้าเราไม่ประหยัดแม่ต้องหาเงินเพิ่ม

ตอนนี้น้องเมย์ก็จบปวสแล้ว
แต่แม่อยากให้ลูกหยุดเรียนก่อน
เพราะว่าน้องป่วยภาระมันเยอะ

ตอนที่แม่บอกว่าไม่มีเงินส่งให้เรียน
หนูก็รู้สึกแบบน้อยใจเพราะว่า หนูอยากเรียน
แล้วตอนแม่บอกว่าไม่มีเงินนะลูก

ก็เข้าใจแม่เขาแบบแม่ไม่มีอย่างเงี้ย
แม่แกก็ลำบากหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะเนาะ

ต้องทุกอย่างทั้งนมทั้งแพมเพิร์ตทั้งการอยู่การกิน
วันนั้นน้องป่วยปอดติดเชื้อ
คือน้องไข้ด้วยน้องร้องมากร้องจนตัวเหลืองตัวเขียว
ดิ้นแบบแกกั้นอะทำให้เขาเหนื่อยหายใจไม่ออก
น้องหยุดไปเลยหยุดหายใจไปเลย
คือเรียกแม่น้องไนท์ไปแล้ว
ไอ้น้ำมันตะโกนเรียกอะ
น้องไนท์เป็นอะไรก็ไม่รู้พ่อมึงไป
ตาวิ่งมาคือจับเขาโยนขึ้นประมาณสามสี่ครั้ง

น้องนายก็ยายก็คงจะตายตามเนี่ย
ประมาณเดือนสองเดือนที่ผ่านมานี้ เหนื่อยจนร่างกาย
ก็จะไม่ไหวละภาวะแม่เริ่ม จะหน้ามืดเป็นลมบ่อย

แต่หมอตรวจพบว่าแม่มีเส้นเลือดตีบในสมองเนาะ

คือไม่รักษาตัวเองเอาน้องไปก่อน
หนูก็เลยอยากจะช่วยแม่ไปหารายได้เสริม
ไม่อยากให้แม่ทำอะไรเลย อยากแบบ
อยากไปทำงานแล้วอยากให้แม่อยู่เฉย
อยากส่งเงินมาให้แม่แล้วไม่อยากให้แม่ทำอะไร

เพราะแม่ก็ไม่ค่อยดีอะค่ะ

พอน้องไนท์เริ่มมีอาการคือน้องทรมาน
น้องแย่ลงร่างกายเขามันไม่ไหว

ก็เราสงสัยว่าทำไมน้องเป็นแบบนี้

แม่ปอดน้องโดนโดนกระดูกทับไปข้างนึงเนาะ เขา

แม่ไม่รู้ว่าอากาศของแกจะเป็นยังไงต่อไป

แม่ เลี้ยงน้องให้ดีที่สุด
ถ้าแม่คิดว่าอยากให้น้องอยู่กับเราได้นาน
พยายามทำทุกวิถีทางให้เขาอยู่สบายกินดี
ให้เขาสมบูรณ์ รักษาให้ดีที่สุด

เพื่อยื้อชีวิตให้น้องให้อยู่กับแม่ไปได้นาน
ถ้ามันเหลือจริงหรือว่ายังไงก็ตาม
แม่ก็ขอไปใช้หนี้ที่แม่ติดหนี้เขา
ทุกวันนี้แม่อยู่เพื่อลูก ทำเพื่อลูกทุกอย่าง
ทุกวันในแม่อยู่เพื่อลูกทำเพื่อลูก
คุณผู้ชมครับเราไม่รู้หรอกนะครับว่า
ละครชีวิตเรื่องนี้จะจบลงอย่างไร

คุณผู้ชมครับเราไม่
รู้หรอกนะครับว่าละครชีวิตเรื่องนี้จะจบลงอย่างไร แต่
ถ้าเป็นละครโทรทัศน์เราอาจจะบอกกับผู้กำกับ
หรือผู้ประพันธ์ว่าขอให้เขียนบทให้น้องหายได้ไหม
ขอให้เขียนบทให้มีปฏิหารให้น้องอยู่ไปนาน

หรือเป็นการยืดตอนต่อไปอีกสักนิดหนึ่ง

ครัวของคุณแม่น้ำค้างอยู่ที่นี่แล้วครับ

สวัสดีครับ
แม่น้ำค้างครับช่วงที่มีน้องไนท์ใหม่เลยค่ะ
ค้างครับช่วงที่มีน้องไนท์ใหม่เนี่ยครับ
ก่อนที่น้องจะคลอดออกมาแม่ได้ไปฝากคันไปตรวจคันไหม?
ค่ะ ฝากครรภ์ปกติดีค่ะ ทุกอย่าง
ไม่มีอาการเตือนใดทั้งสิ้นเลย

พอน้องคลอดปั๊บหมอก็บอกว่า
แม่คะ น้องไหปลาร้า

ก็เจาะไขที่สันหลัง
ค่ะ ผ่านไปคืนหนึ่ง

ตัวเหลืองน้องเข้าตู้อบ

ลอด แม่คะน้องมีน้ำในสมองนะ

กว่า ตอนขวบนึงนี่แม่
เจอโรคอะไรในตัวน้องบ้างคะ?

ก็ พอมาสัก
อบสามขวบ แม่เริ่ม

แถบไหนฮะแม่

อันนี้ใกล้จะสามขวบ ค่ะ

ลูกเราเปลี่ยนไปแล้ว ค่ะผิดลูก
เช็คไหมแม่ก็พาน้องไปเช็ค

เขาบอกแม่ครับน้องก็
กคดเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์

ก็มีโรคหัวใจนะแม่นะ
น้องเป็นโรคหัวใจเพิ่มขึ้น กระดูกทับ
ปอดนะแม่นะปอดแพทย์ไปข้างหนึ่งแล้ว

ปอดด้วยค่ะ

แม่รักษาน้องแล้วพอหมดตัวแม่ก็เลยไปกู้เงิน

ตอนนี้ห้าแสนกว่าค่ะทั้งหมด
เรียกว่ากู้มาแล้วก็รักษาจนหมดเนื้อหมดตัว

กินไม่พอใช้ ไม่พอไม่พอ

ไปอยู่โรงพยาบาลบางครั้งแม่กินน้ำแทนข้าว
เพราะอยากเก็บเงินที่มีอยู่เอาไว้รักษาลูก แต่หมอบอกว่าน้องมีอายุได้

แม่เชื่อว่าความรักของแม่ที่ให้กับเขา

ทำให้เขาสู้ได้ทุกวันนี้

เททุกวินาทีที่บอกเอาไว้ครับ
เพราะว่าน้องเนี่ยคลาดสายตาไม่ได้

ต้องอยู่กับน้องไนท์โดยตลอดเวลา
จนทำให้ลูกสาวอีกคนนึงเกิดน้อยใจ
ตั้งแต่มีน้องไนท์เกิด

แม่ก็รู้นะ
แต่คือว่าแม่ก็รักลูกมากทั้งสองคน

เลยค่ะ แล้วน้อง

ค่ะรู้ค่ะ อะไร

เขาต้องเก็บเงิน

เมย์ อยากจะบอก

แม่กับน้องไปตลอด

ค่ะ

แล้วตอนนี้

ได้บ้าง

มีน้ำพริกค่ะ

อันนี้น้ำพริกตาแดงจ้ะ อันนี้
พริกปลาร้า ปลาย่าง

ช่วยกันแม่น้ำค้าง
แล้วตอนนี้ขายออนไลน์เนี่ยครับเป็นยังไง

แชร์ไปเจอผู้ใจบุญอยากทานของ

แล้วทำของแล้ว ก็ไม่รับของ

ไม่พร้อมโอนแล้วของ

ไป เพราะลูกค้าสั่งมา

เผื่อว่าดูในเฟสของ
น้ำค้างนะฮะก็ช่วยกันกด
แชร์ไปด้วย จะได้มาเป็น

ด้วย มาถึงตาบ้างตา

ไปวันวันหนึ่งครับ สง

ผมจะพูดยังไงผม

ด้วย ผมก็อาศัยเขาด้วย
เขาก็อาศัยผมด้วย

ดีทุกอย่างครับ

ตั้งแต่เกิดเลยค่ะ รักเขา

ที่ว่าโรคของเขานะคะ

บอกเขาว่าอย่าเพิ่งจาก
ไปให้แม่ป่าจากไปก่อน
ถ้าว่าเขาจากไปแล้ว

ยายก็คงจะ

เพราะรักเขาสุด
ในชีวิต มีอะไรอยากจะบอก

รักมากค่ะ พูดกับเขา
รักมากนะ
แม่รักมากนะรัก
ลูกมากลูกมากเหมือนกันค่ะชีวิต

แต่เองนี่แหละ ถ้าเอง
ตายไปแม่จะอยู่กับใคร ให้รัก
ษาตัวด้วยลูก วิกฤต

เชื้อให้น้องไนท์ค่ะ ห้องปลอด

ที่น้องเป็นอยู่นั้นจำเป็น

ก็รู้สึกว่าโฉนด

เอาละครับสู้นะ

ไปต่อชีวิตให้ได้มากที่สุด

ดีนะครับ คุณผู้ชม
ครับความรักของแม่เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่
และอาจนำปฏิหารมาสู่น้องไนท์

และมีความสุขบนโลกใบนี้ได้ยืนยาวนะครับ

ด้วยการตอบคำถามสี่ข้อในช่วงหน้านะครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือสิ่งนี้ครับ
ตัวเลือกใดคือน้ำพริกปลาย่างของแม่น้ำค้าง

น้ำพริกปลาย่างของแม่น้ำค้าง